เมื่อวานได้ชื่นมื้นกันกับการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก
นะครับนักกอล์ฟหญิงก็มีบุคคลมากมายนะครับ
ในวงการนอกวงการร่วมแสดงความยินดีครับ

เขาจะมอบให้ยกย่องโปรเมนะครับในวัยยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นนักกอล์ฟหญิงที่อายุน้อยที่สุด
อันดับสองที่สามารถขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกได้
เจ้าของตำแหน่งคนเดิมนะครับจากนิวซีแลนด์ที่เป็นมือหนึ่ง

สองคนนี้นะครับขับเคี่ยวกันอีกนานนะครับ
อายุยังน้อยทั้งลิเดียโคแล้วก็โปรเมครับ

ที่ได้เป็นมือหนึ่งของโลกคนแรกของเมืองไทยนะครับ
ซึ่งนางนรมนติวัฒนาสุขคุณแม่ของอริยาก็ขอบคุณโปรช้างที่ให้คำแนะนำกับลูกสาวของเธอมาตลอด
นอกจากนี้ครับคุณแม่ก็ยังโพสต์รูปนะครับวินาทีที่โปรเมคว้าแชมป์มานูไลฟ์
พร้อมกับบรรยายว่าเอริยารวมถึงโมริยาพี่สาวเป็นนักกอล์ฟที่เหมือนกัน
คือความภาคภูมิใจของแม่ไม่ใช่แค่วันนี้แต่ว่าภูมิใจแต่วันที่เกิดมาแล้ว

โดยโลกโซเชียลก็มีการโพสต์ภาพในวัยเด็กนะครับของโปรเมเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว

ใช่แล้วก็ฝึกซ้อมหนักคือจริงพรสวรรค์ตอนเด็กมันมีเห็นได้ชัด
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีพรแสวงเนี่ยเธอก็จะมาไม่ถึงจุดนี้นะครับ
ขณะที่ในโลกบันเทิงกันนี่น้องเป่าเป่า

คือโปรเมเนี่ยติดตามน้องเป่าในไอจี
แล้วคุณแม่คุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็เห็นนะครับ
ก็เลยส่งคลิปน่ารักเพื่อร่วมยินดีกับเอริยาผ่านทางอินสตาแกรมด้วยครับ
คนไหนอยากให้โปรเมเป็นอันดับหนึ่งของโลกยกมือขึ้น ยกมือเร็ว เอาไหมเอายกมือขึ้นเย้เป็นกำลังใจให้โปรเม เออ ต้องได้ โปรเมต้องได้ปรบมือให้โปรเมหน่อย
เร็วแค่นี้ก็เก่งแล้วปรบมือแล้วครับเย้
เร็ว Clap your hand ทำยังไงคะปรบมือ
ทำยังไงลูกปรบมือให้โปรเมหน่อยเร็วๆ
เข้า งง งงปรบมืออโยใช่แล้ว ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบเป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ